คุณผู้ชมมาดูข่าวต่อไปเลยดีกว่านะคะ

คุณเชื่อไหมคะว่าเวลาเขาแบบหมอดงหมอดูทักเนี่ย

ยังไงดี คุณคิดว่าดวงแบบไหนดีที่สุด

ดวงที่ดีก็คือดวงที่แม่นค่ะ
หลักการนี้นะคะนักร้องอินดี้แซคชุมแพรบอกแล้ว
เชื่อแล้วสบายใจเออเขาสบายใจแบบนี้ค่ะ

เจ้าตัวรีบไปเช็คดวงชะตาก่อนใครเพื่อนเลยค่ะ
เนื่องจากปีที่แล้วแซคบอกว่าพี่ผมเจ็บมาเยอะ
ซึ่งก็ได้รับคำทำนายที่น่าพอใจนะคะ
เขาบอกว่าปีนี้ราศีเมษจะดีจะปังเป็นพิเศษ
แซ็กจะรวยโอ้โหเขาทักมาดีขนาดนี้นะคะ
บอกว่าต้องขออนุญาตเชื่อไว้ก่อนนะพี่

มีทั้งละครออนแอร์อยู่ทั้งตอนนี้ค่ะคุณผู้ชม
เพลงก็เตรียมกำลังจะปล่อยอยู่แล้วนะคะเร็วนี้
บอกเลยปีกระต่ายนี้นะคะเป็นปีกระต่ายทองของแซคค่ะ
ชงดีหรือชงร้ายก็มาเลย
เจ้าตัวไม่มีหวั่นไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
เขาบอกว่าปีนี้ คนเกิดในเดือนพฤษภา
หรือว่า เขาเรียกว่าราศีเมษ
เขาว่าจะดวงดีมากแม่นแน่นอนนะ
เพราะว่าเพราะว่าปีที่แล้วเจอแต่มรสุมครับผม
ทำอะไรก็ติดขัดไปหมดแต่ว่าปีนี้ น่าจะดีครับครับผม
เพราะว่า ชอบไปทำบุญด้วยฮะ
ชงดีชงร้ายหรือว่ามันจะแบบเสริมให้ดวงเราแบบเปลี่ยน

ครับก็น่าจะใช่ครับผมปีชง
เพราะว่าปกติอยู่บ้านก็ชงเหมือนกันฮะ ชงอะไรคะ ชงกาแฟ
ชงกาแฟฮะ กาแฟมานะคะนึกว่าชงอย่างอื่น
ชงกาแฟก็โอเคแล้ว ชงน้ำมะขามก็ได้นะพี่อยากกินน้ำมะขามลูกแซกจัดมาเลยจ้า